เราคงต้องมาเตือนคุณผู้ชมกับเรื่องของฟืนไฟนะ

มีบ้านหลังหนึ่งเขาเกิดเพลิงไหม้ครับ
แล้วก็ยายกับหลานเขาอยู่ในบ้าน
ช็อกยืนนิ่งอยู่ตรงบันได
คือทำอะไรไม่ถูกคือยืนแล้วแบบไม่รู้ว่าต้องทำยังไง

แล้วก็มีหนุ่มสามคนสวมหัวใจแบบฮีโร่หัวใจสิงวิ่งเข้าไปช่วย
สุดท้ายยายหลานออกมาอย่างปลอดภัยครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลเมืองจันทนิมิตรเข้าไปดับไฟที่ลุกไหม้
ห้องนอนบนชั้นสองของอาคารพาณิชย์ครับ
อยู่ในซอยเจ็ดจันทนิมิตรอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
ก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดเดินทางไปอำนวยการดับเพลิงด้วยตัวเอง
ก็ใช้เวลาสักประมาณ ยี่สิบ นาทีก็สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับ
จากการตรวจสอบบริเวณชั้นสองเครื่องใช้ไฟฟ้าที่นอนเครื่องใช้ต่างเสียหายทั้งหมด
ส่วนชั้นล่างนั้นเสียหายเป็นบางส่วนครับ
เพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าสักประมาณสองทุ่มเอ๊ะทำไมได้กลิ่นอะไรเหม็นไหม้ขึ้นมา
พร้อมกับมีควันพุ่งออกมาจากชั้นสองของบ้านที่เกิดเหตุ
แล้วก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากข้างใน
ตะโกนเรียกสามีกับเพื่อนที่นั่งกันอยู่นะฮะทั้งสองคนเนี่ยก็ทำให้มี สามคนเข้าไปช่วย
ช่วยผู้ประสบเหตุคือเป็นยายหลานเนี่ยออกมาได้อย่างปลอดภัย ก็สามารถช่วยเหลือนางจวงบุญจันทร์อายุ เจ็ดสิบเก้า ปี แล้วก็ทางด้านของนางสาวบุษราบุญจันทร์อายุ สามสิบสอง แล้วอาการก็สำลักควันสุดท้ายก็ออกมาได้อย่างปลอดภัยทั้งคู่นะครับสำหรับสามหนุ่มหัวใจสิงห์ทั้งสามคนคือนายพยุงวุฒิยา นายต้นตระการจันทนะ
ให้ฟังแบบนี้ ช่วงที่วิ่งเข้าไปนะควันเยอะมาก แล้วก็มีเปลวไฟเนี่ยกำลังโหมไหม้อยู่เลยเอาไปฟังเขาเล่าหน่อยว่าเขาเข้าไปช่วยยังไงนะครับ
ชื่นชมทั้งสามท่านด้วยนะฮะแหมเป็นฮีโร่ในครั้งนี้นะครับ
หลังจากช่วยออกมาได้กู้ภัยก็ประถมพยาบาลทั้งสองท่านในเบื้องต้น
ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลทั้งสองคนก็ปลอดภัยส่วนสาเหตุก็
เดี๋ยวอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนกันต่อไปนะครับ